เรื่องบ่อนกันนะคะเพราะว่าทั้งทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเข้าส่วนที่กำลังการบุกทลายบ่อนกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ก็จับนักพนันกันได้กว่าสิบคนเลยทีเดียวนะคะ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยที่สาม
ตำรวจภูทรช้างเผือกรวมถึงฝ่ายปกครอง
นำกำลังเข้าจับกลุ่มบ่อนการพนันในตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
จับนักพนันมาได้ทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคน เป็นผู้ชาย สิบสอง คนแล้วก็ผู้หญิง สาม คนค่ะ
ของกลางก็มีทั้งไพ่หนึ่งสำรับ อุปกรณ์การเล่นไฮโลหนึ่งชุด และเงินสด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มบอกว่ามีการสืบทราบทางการข่าวมาว่ามีห้องแถวไม่มีเลขที่
อยู่บริเวณย่านการค้าสันติธรรมพลาซ่าแอบเปิดเป็นบ่อนลักลอบเล่นการพนัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนร่วมกันหลายฝ่ายเข้าจับกลุ่ม
ภายในก็มีการเปิดเล่นการพนันหลายรูปแบบนะคะ
มีนายสุวัสดิเดชะเลิศสุวัสดิ์รับเป็นเจ้ามือและเจ้าของบ่อนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป